เอาไปดูต่อกันที่สาวแตรอาสยามกันบ้างดีกว่านะผู้ชื่อแบบนี้อาจจะไม่คุ้น
แตรที่ว่านี่คือน้องกระแตอาสยามนั่นเองนะคะพักหลังโอ้โหแน่นอนล่ะ
โดนพักงานยาวแบบนี้นะคะหากิจกรรมทำที่บ้านเต้นติ๊กต๊อกบ้างล่ะ
ออกกำลังกายบ้างล่ะทุกคลิปทุกภาพคือหุ่นดีหมดเลยนะคะ
หลายคนเห็นแล้วแบบเอาจริงมันมีแรงบันดาลใจนะ
เวลาเราดูคนสวยออกกำลังกายนี่นะคุณนะหุ่นดีแบบนี้
ผลอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เลยหุ่นเป๊ะอวดกล้ามท้องให้บันเทิงไทยรัฐเห็นกันชัดๆค่ะ
ในคลิปเนี่ยที่โพสต์ฟิตยังไงตอนโชว์หุ่นให้เราดูก็เป๊ะอย่างนั้นเลยค่ะ
เห็นเห็นเห็นอยู่โอ้โห มันสว่าง สว่างมาก

นี่คะ ตอนนี้หนูหนักเอ่อหนักกว่าเดิมนะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันเยอะขึ้น เพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้แต่ปั้นก้นแต่จะกินโปรตีนเยอะ
นี่หุ่นดีสุขภาพดีสดใสเลยนะคะส่วนสถานการณ์โควิดค่ะส่งผลกระทบไปทั่วแน่นอน
แตรเองก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ยขอใช้ธรรมะเข้าข่มในการดูแลจิตใจตัวเองควบคู่กันไปด้วยค่ะ
แล้วก็อยากฝากส่งกำลังใจให้กับคนไทยแล้วก็แฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
คะ เยอะเลยค่ะในเรื่องของการ อยากให้กำลังใจนะคะสำหรับแฟนๆเพื่อนๆพี่ทุกคนเลย
คือสิ่งหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเข้าใจก็คือสถานการณ์นี้มันเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนได้รับผลหมด
เข้าใจค่ะเครียดแต่เราเราอย่าไปเครียดกับมันทุกวันได้ไหมคะเครียดแป๊บเดียวแล้วก็ปล่อยมันไป
แล้วก็หาวิธีแก้ อยู่กับมันนะคะอยู่กับมันให้ได้แล้วก็อยากให้กำลังใจทุกคน
คนนะคะ เชื่อว่าสถานการณ์เนี้ยเดี๋ยวมันดีขึ้นแล้วก็จะผ่านไปค่ะ เหมือนฟ้าหลังฝน
ใช่ค่ะอย่างที่กระแตบอกเลยนะคะแล้วก็อย่างที่คุณหมอที่รัฐบาลเขาบอกเอาไว้ว่าให้ดูแลตัวเอง
เพราะว่าให้ปรับปรุงตัวเองตอนนี้พัฒนาตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
New Normal ชีวิตเราต้องเดินหน้าต่อนั่นเองนะคะ